และเมื่อเวลาประมาณสิบนาฬิกาที่ผ่านมา
นะคะประชาคมธรรมศาสตร์ค่ะ
ก็รวมตัวการแสดงความจงรักพักดี
ด้วยการแปลอักษรชุดประวัติศาสตร์ขึ้น

มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์

มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์
และประชาคมธรรมศาสตร์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
รวมตัวกันแปลอักษรชุดประวัติศาสตร์
ชาวธรรมศาสตร์ขอเป็นค่ารองพระบาททุกชาติไป
เพื่อร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เช้าวันนี้ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
จัดกิจกรรมชาวธรรมศาสตร์ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป
ด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
มีพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อาทิทรงปลูกต้นหางนกยูง
และพระราชทานเป็นต้นไม้สัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัย
พระราชทานเพลงพระราชนิพลยุงทอง
เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เป็นการสวนพระองค์ถึงสิบสองครั้ง
เสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรให้แก่บัณฑิต
ผู้สำเร็จการศึกษาเป็นเวลายาวนานถึง สี่สิบแปด ปี
อีกทั้งทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
พระราชทานทุนภูมิพลและทุนอนันทมหิดลแก่บัณฑิตธรรมศาสตร์
โดยในงานเนืองแน่นไปด้วยศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันเป็นจำนวนมาก
ที่เดินทางมาร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในกลุ่มนี้เนี่ยคือส่วนหนึ่งของศิษย์เก่าเศรษฐศาสตร์
ธรรมศาสตร์นะครับแต่ว่าวันนี้จากทุกคณะนะครับ
มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งแม้เป็นส่วนเล็ก
ผมคิดว่า ชาวธรรมศาสตร์เนี่ยผูกพันมากนะครับอย่างยิ่ง
เมื่อเร็วนี้เราก็ได้ดูคลิปที่พระองค์ท่านได้ เสด็จมา
แล้วก็ปลูกต้นยูงทองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยนะครับ
แล้วจริงก็คือเพลงประจำสถาบันนะครับซึ่งพูดถึงตอนนี้ก็ขนลุกแล้วครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นอีกภาพหนึ่งซึ่งเราในฐานะของชาวธรรมศาสตร์นะครับ
จะมาร่วมพลังตรงนี้ผมคิดว่าทุกคนจะตราตรึงครับ
โดยพิธีเริ่มต้นขึ้นด้วยการอ่านบทกวีร่วมกับการเป่าขลุ่ยบรรเลงประกอบโดยอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี
จากนั้นศาสตราจารย์ดรสมคิดเลิศไพฑูรย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
นายสมชายภูลสวัสดิ์นายกสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์
ร่วมด้วยนายอภิชาติดำดีศิษย์เก่าคณะเศรษฐศาสตร์ร่วมกล่าวคำอาลัย
จากนั้นชุมนุมดนตรีไทยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บรรเลงดนตรีบทเพลงพระราชนิพนธ์ยุงทองเพลงประจำสถาบัน
และไฮไลท์สำคัญสำหรับกิจกรรมในวันนี้ คือการร่วมแสดงความจงรักภักดีของศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน
รวมตัวแปรอักษรชุดประวัติศาสตร์จำนวนทั้งสิ้นสามชุดได้แก่ชุดที่หนึ่งการกล่าวบทกวีไว้อาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ชุดที่สอง การแปรภาพและข้อความด้วยเพจและร่มสีครีมนับพันคัน พร้อมเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์อาทิตย์อับแสง
และชุดสุดท้าย การแปลภาพที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มีเนื้อหาว่าด้วยการนำเสนอภาพพระราชกรณียกิจตลอด เจ็ดสิบ ปี
การถ่ายทอดความรู้สึกสุดอาลัยของประชาชน
และการถ่ายทอดความตั้งใจของชาวธรรมศาสตร์
ที่จะร่วมสารต่อพระราชปนิษฐานของพระองค์ท่านอย่างสุดหัวใจ
โดยเสร็จสิ้นจากกิจกรรมแปลอักษรแล้วนะคะ
ประชาคมธรรมศาสตร์ได้ต่อแถวมุ่งหน้าไปยัง
ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง
เพื่อร่วมถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
และแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

รายงานจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ